พร้อมใจกันหยุดให้อีกคันนึงอะลงมาเก็บแมวได้สะดวกฮะครับ

เปิดไปขอทาง อุ้มมันหน่อยอุ้มมันหน่อย
อุ้มมาอุ้มมา

บันทึกไว้ได้ตอนที่เขาขับมาบนถนนสุขุมวิทย
ขาเข้าเมืองชนบุรีใกล้กับสะพานลอยห้างฟอรัม
จู่เนี่ยเนี่ยคุณผู้ชมเดี๋ยวดูนะ ลูกแมวครับ
มีลูกแมวร่วงลงมาจากท้ายรถกระบะคันหนึ่ง
เนี่ยตกลงมาแล้ว ตัวเล็กแทบมองไม่เห็นเลยนะมันตัวเล็ก
มากครับลูกแมวเลยฮะเออแล้วคนที่ขับรถอยู่ก็ลงไป
อุ้มลูกแมวขึ้นรถมาครับ ที่น่าประทับใจนะ
ดูเลนเลนทางฝั่งซ้ายนะคุณผู้ชมฮะ เลน กลางเนี่ยเดี๋ยวก็ หยุดด้วย
เขาจอดให้หมดเลยฮะ นี่จะได้ให้ผู้ชายคนนี้
มาหยิบแมวไปได้ครับ เพราะถ้าแมววิ่งหนีไปอีกฝั่งเนี่ย ครับ
กับข้อความว่าขับรถอยู่ดีๆจะไปชนเขาเฉยแมวตกลงมาซะงั้น
ต้องอุ้มกลับไปด้วย แมวเนี่ยบาดเจ็บที่ขาหลังแล้วก็ปากถลอกนะครับ
แต่ว่าหลักเลยคือชาวเน็ตประทับใจและชื่นชม
เจ้าของคลิปด้วยและชื่นชมรถที่หยุดจอดรอด้วยครับ
บางคนไม่พลาดครับถามทะเบียนเลยฮะ ถามทะเบียนทั้ง เออ
คันที่ทำแมวตกลงมา ว่า ทะเบียนอะไร ครับ ค่ะ
เจ้าของคลิปบอกเออมัวแต่ตกใจมัวแต่มองแมวไม่ได้มองทะเบียนเลยฮะ
บางคนสงสัยว่าแมวน่าจะเกาะใต้ท้องรถกระบะมาหรือเปล่า
อันนี้น่าสงสัยนะคุณฮะ ไม่งั้นมันจะตกมาได้ยังไง
ตกมาจากใต้ใต้ท้องรถกระบะหรือรถกระบะก็พยายามที่จะขับเลี่ยงแมวตัวนี้
ซึ่งมันอยู่บนถนนอยู่แล้ว อ๋อเออเป็นไปได้นะพี่บุ๊ค
ส่วนใหญ่ก็บอกว่าได้ธาตุแมวเพิ่มแล้ว
นี่ได้ธาตุแมวเพิ่มมาแล้วนะคันที่ขับตามหลังมาก็ขอเอาแมวไปด้วย
ทีนี้ ทะเบียนรถเจ้าของคลิปที่รับแมวไปเลี้ยงโอ้ยเขาบอกไว้ด้วยนะสองขอไข่บอใบ

เออชื่อดีนะ ทองหล่นทองหล่น

ครับเป็นแมวเพศเมียตาสีฟ้านะฮะ ค่ะ
ทองหล่นลูกจะไปเที่ยวไหนลูกไปอยู่กลางถนนแบบนี้
ชื่อไม่โหลแล้วนะปกติชื่อบุญรอดบุญเหลือ